มาดูต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องน่าขนลุกค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของพี่ต้อมรัชนีก่อน
คุณผู้ชมเจ้าตัวนี้นะคะมีโอกาสได้ไปรำถวายหนังหน้าครู
ที่บ้านของคุณจิลจักรพงศ์นั่นเอง

ว่าตอนแรกเนี่ยคือไม่กล้าเลย
ไม่กล้าที่จะมองหนังหน้าครูแบบตรงค่ะ

เขาเป็นคนมีเซนต์นะเรื่องพวกนี้สัมผัสได้อยู่บ้าง
ก็กลัวว่าจะไปสัมผัสได้ถึงครูค่ะ
หลังจากที่รำเสร็จนะฮะคุณจิลเล่าให้ฟังว่า
ตัวเขาเองก็สื่อได้ถึงครูเหมือนกัน
แล้วบอกว่าครูรอพี่ต้อมมานานมากแล้ว
หนึ่งในหนังหน้าครูที่คุณจิลมีนะคะ
ท่านหนึ่งเคยฝึกพี่ต้อมตั้งแต่ชาติที่แล้ว
อันนี้เป็นความเชื่อเขาบอกเล่ากันมาแบบนี้นะ
ท่านบอกว่าพี่ต้อมรำสวยนิสัยน่ารักเลยตั้งแต่เด็กเลย
ก็เลยส่งผลให้ชาตินี้เป็นคนสวย
แล้วก็เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงนั่นเองค่ะ
ส่วนพี่ต้อมพอรำเสร็จเปิดใจทั้งน้ำตาคุณผู้ชม
บอกว่าเหมือนปลดล็อกอะไรบางอย่างเลย
ได้มาขอพรครูเรื่องธุรกิจส่วนตัวด้วย
ครั้งหน้าถ้าเกิดว่าได้เดินทางมาที่นี่อีกครั้ง

เป็นการถวายครูด้วยความเคารพนั่นเองค่ะ

ค่ะ

แต่ไม่รู้ดีใจอะไรนะ ก็ภูมิใจทั้งหมดเลย ทุกหน้าครูเลย

ตอนนี้เห็นบอกว่าชีวิตปังไม่ไหวนะ
พี่ปิ๋มเนี่ยมีทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรปหนึ่งเดือนค่ะ
ส่วนคุณจิลเองเนี่ยเจ้าของบ้านเปิดเผยด้วยว่าตอนนี้
ลูกหลานนาตสินรวมไปถึงคนวงการบันเทิง
มาติดต่อเพื่อขอกราบไหว้หนังหน้าครูกันอีกเยอะเลยล่ะค่ะ
เอาเป็นว่าคิดดีทำดีนะของแบบนี้นะคุณผู้ชมนะ

ไม่อย่างนั้นก็คือต่อให้ไปรำต่อให้ไหว้ที่ไหน